มาแล้วครับช่วงเลือกตั้งครับคุณผู้ชมครับ
ยังไม่ทันจะแม่รับสมัครเลย

สมุทรปราการคุณผู้ชมครับพระประแดงครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ร้อนแรงล่ะนะ
การแข่งขันสูงสูงนะครับ
ก็มีป้ายหาเสียงเรื่องมาติดตั้งกันแล้วสร้างความ
คุ้นเคยกับประชาชนใช่ไหม
แป๊บเดียวนะครับทำลายป้ายกันแล้วนะครับ

ป้ายหาเสียงของหลายพักโดยเฉพาะพักใหญ่
เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐ

มือมีดกรีดทำลายครับเนี่ยฮะ
ลงไปกองกับพื้นแล้วนี่แหว่งไปแบบนี้แล้ว
ป้ายถูกถอนออกแบบถอนรากถอนโคนเลย

เขาชูนโยบายกล้วยแห่งชาตินะครับใครก็รู้ว่าแม่นะครับ
เสียชัดเนี่ยถนัดเรื่องหน่อกล้วยแค่ไหน
เคลื่อนเศรษฐกิจของชาวบ้านด้วยวิถีชีวิตแบบไทยๆครับ